คือฉันจะบอกว่าเขาเมาส์กันมาหลายอาทิตย์ใช่ไหมคุณ
เรื่องนางร้ายป่อป่าอักษรย่อที่ว่าเออสามีไปซุกกิ๊ก

คุณนงคุณหนิงด่ายับมาเรียบร้อยแล้ว
นั่นแหละหนึ่งในที่คุณเดามานั่นแหละถูกต้องนะ
ก็คือคุณเป้ยปานวาดเธอออกมายอมรับจริงว่าครอบครัวเธอมีปัญหา
แต่อย่าคิดไปไกลว่าถึงขั้นจะต้องเตียงหักแตกร้าวกันไป
ยังใจเย็นก่อนนะเธอบอกว่าครอบครัวมีปัญหาจริง
แต่ว่ามันไม่ได้ใหญ่โตขนาดนั้นอย่างที่หลายคนเข้าใจ
แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างนานาตามข่าวนะฮะ
และเธอเองก็ไม่ขอลงลึกถึงรายละเอียดของปัญหาค่ะ
โดยเมื่อเกิดปัญหาขึ้นเธอเองบอกว่าเลือกที่จะหันหน้าคุยกันกับสามีเลย
คุยกับพี่ป๊อปเลยพี่ป๊อปคะมันเกิดอะไรขึ้นอย่างนี้เลยนะคะ
แล้วก็พอฟังปัญหาแล้วโอเคไก่เกลี่ยกันไปเข้าใจกันได้
ให้อภัยกันค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็จับมือกันเดินต่อไปนะ
อย่างที่ภาพเห็นในอินสตราแกรมนะเขาลงรูปไว้เมื่อคืน
คือเป็นภาพหันหลังป๊อปกับเป้ยเดินจับมือกันมือกัน

เขาบอกว่าเพื่อรักษาความเป็นครอบครัวเอาไว้
และอีกอย่างคือทั้งคู่ยังรักกัน
แล้วก็ขอบคุณแทนน้องโปรดลูกชายด้วยนะครับ
ที่หลายคนให้ความเอ็นดูแล้วก็รักใคร่น้องโปรดนั่นเองค่ะ

ว่าเอาจริงเราก็พูดตามปกติเลยเนาะว่า
ทุกครอบครัวทุกครอบครัวมันมีปัญหากันอยู่แล้วนะคะ
ก็ยอมรับว่าครอบครัวของเป้ยก็มีปัญหา

แล้วก็เราเลือกที่จะให้อภัยซึ่งกันแล้วกันนะคะ
เราก็ต้องจับมือกันเดินต่อไป

แต่ว่าไม่ได้ใหญ่โตหรือว่า
คือเขาเรียกว่า ไม่ได้
ไม่ได้ใหญ่โตตามที่ ตามที่ทุกคนคิดอะค่ะ
พี่ป๊อปเขาสัญญาอะไรไหมคะพี่?

ถ้าเกิดพี่ได้มีโอกาสเจอได้เจอคุณป๊อป
ก็ถามในส่วนของคุณป๊อปตรงนี้เองดีกว่า
ทุกอย่างกำลังจะดีขึ้นดีขึ้นค่ะ
เพราะว่าคือพื้นฐานคำว่าครอบครัวมันก็มีความ
จากความรักอยู่แล้วเข้มแข็งขึ้นค่ะ
เพราะเรามีความรู้สึกว่าเรามีลูก
เรามีคนที่เรารักคุณป๊อปก็รักเรา
แล้วเราก็รักคุณป๊อปให้อภัยเพราะว่า ไม่เป็นไร
ก็คือครอบครัวยังเป็นครอบครัวเหมือนเดิม
ต้องบอกเลยนะคุณผู้ชมว่าถึงจะไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่โต
อย่างที่คุณเป้ยบอกแต่เชื่อว่าปัญหานี้ก็ทำ
คุณเป้ยก็เซเดินไม่ตรงอยู่เหมือนกันนะ
จากการให้สัมภาษณ์ดูว่าเธอค่อนข้างจะอ่อนไหวนะ
แล้วก็ดูจะอีกนิดนึงจะร้องไห้แล้วล่ะ
แต่เธอยังควบคุมสติอารมณ์ได้อยู่นะ
คือเรื่องแบบนี้มันก็กระทบกระเทือนกับหัวใจ

ปัญหาอะไรเราก็ไม่รู้จริงเพราะว่าเขาก็ไม่ได้บอก

แต่เอาแต่หวังว่าส่งกำลังใจให้กับคุณเป้ยแล้วก็คุณป๊อป

เพราะว่าครอบครัวมีเป้ยป๊อปโปรดเนอะ

อย่างที่คุณเป้ยบอกแล้วว่าให้อภัยแล้วเดินหน้าต่อค่ะ